สวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเรา สวัสดีครับ
ครับ ใช่แล้วครับแหมวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมสามารถส่งไลน์มาพูด
เราได้นะครับ ที่ ไลน์ แอดไทยรัฐทีวีที่สำคัญส่งฟรีนะครับ ใช่ค่ะ
วันนี้วันอะไรเนี่ยวันพุธวันพุธแล้วเป็นวันพุธที่ร้อนแรง
เรื่องการเมืองมากเลยเนาะแต่ว่าเราไม่พูดถึงแล้วกัน
เราไม่อยากให้เครียดมากเดี๋ยวมีคนเล่าเรื่องนี้เยอะ
เราเล่าเรื่องอื่นดีกว่า เรื่องอื่นที่น่าพูดคุยกันก็คือเรื่องของสภาพอากาศ
มันเปลี่ยนแปลงบ่อยจริงเพราะว่าผมลงไปข้างล่างมาล่าสุด
ดูสภาพอากาศที่บริเวณริมถนนวิภาวดี เป็นยังไงรายงานหน่อยค่ะ
เมฆเมฆฝนมันเริ่มมาอีกแล้วนะไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะตอนแรกมันร้อน
ไม่รู้ว่าฝนจะตกลงมาไหมมีโอกาสตกเหมือนกันส่วนใหญ่ก็ตกช่วงบ่ายช่วงค่ำนี่แหละ
แล้วแต่พื้นที่ด้วยแต่ว่าบ้านเรานี่นะคะคุณผู้ชมกรมอุตุบอกว่า
ไม่ได้รับผลกระทบจากพายุแต่มันมีอีกที่หนึ่ง
จะได้รับผลกระทบจากพายุโดยตรง โอ้เดี๋ยวได้ติดตามกันอย่างแน่นอนในต่างประเทศเขา
แล้วมันอาจจะมีอิทธิพลมาถึงประเทศไทยด้วย อะแต่มาเรื่องนี้กันก่อนฮะ เล็กน้อย
ไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขาบอกว่าเรือเรือนะฮะที่แบบว่าลากจูงสินค้า
มันเสียการควบคุมพุ่งไปชนกับต่อหม้อสะพานนะครับ
โอ้โหพอจะได้ยินเสียงอยู่เนอะ เออเอาดูไปด้วยนะ ปุ้งปั้งปั้ง
เดี๋ยวฟังเสียงกันไปด้วยคุณ ผู้ชมน่าจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์ของเรืออยู่ครับ
มันพยายามเร่งเครื่องฮะเพื่อที่จะลากลากเรือเนี่ยให้มันพ้นทิศทางที่จะไปชนกับต่อหม้อสะพาน
ไม่ง่ายเลยนะคะ จริงคุณชิสาคุณจูด้งมันไม่เหมือนรถหรอก ใช่ ค่ะ
รถมันก็ไปตามทางมันมีล้อในการขับเคลื่อนออกซ้ายออกขวาควบคุมง่าย
แต่เรือมันไม่ใช่อย่างนั้น โอ้โหคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้นะครับ ใช่
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับได้ในขณะที่เรือบรรทุกสินค้าไปชนกับต่อหม้อสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพญา
เสียงดังเลยนะคนแถวนั้นเขาได้ยินกันหมดแล้วก็เอามือถือมาถ่ายเป็นคลิปเนี่ย
ตอนนี้ในโลกโซเชียลมีมากมายหลายคลิปอยู่เหมือนกันนะฮะเขาบอกว่าชนไปถึงประมาณสักสามครั้งได้
คือเรื่องของเรื่องมีเรือยนกำลังเร่งเครื่องยนต์เราได้ยินเสียงอยู่นะ ฮึมอย่างเงี้ย ค่ะ
พยายามเร่งเครื่องฮะเพื่อจะนำเรือเหล็กที่มันติดกับต่อหม้อสะพานออก
แล้วก็มีเรือยนอีกสองลำมาช่วยประกบข้างด้วยนะเพื่อที่จะนำพาไปจอดริมฝั่งแม่น้ำ
ใช่ค่ะซึ่งเหตุการณ์เนี่ยนะคะก็เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันที่ยี่สิบสามสิงหาคม
บริเวณสะพานเลี่ยงเมืองถนนสายสามห้าหก ซึ่งสะพานเนี่ยอยู่เขตรอยต่ออำเภอพระนครศรีอยุธยา
และอำเภอบางปะอินจังหวัด อยุธยานี่แหละ ก็เป็นเหตุให้คนประจำเรือจำเป็นจะต้องตัดสายเชือกลากจูง อืมครับ
ที่มันพ่วงท้ายทิ้งไปอะค่ะปล่อยให้มันลอยอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ
ไม่งั้นมันอาจจะเสียหายกว่านี้ ใช่ค่ะมันอาจจะดึงรั้งกันแล้วก็ทำให้เกิดการล่มได้เนาะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ยังถือว่าเคราะห์ดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
ไปสอบถามนางสาวพินทองนินเพชรอายุสามสิบเจ็ดปีคนที่เห็นเหตุการณ์หน่อย
เธอบอกว่าตอนสักเก้าโมงสิบนาทีเธอได้ยินเสียงเรือยนต์เร่งเครื่องดังมาก
สักพักได้ยินเสียงเหมือนเรือชนต่อหม้อสะพานคือดังสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะ ครับ
รีบออกมาดูก็เห็นว่าเรือยนต์กำลังเร่งเครื่องยนต์จริงเพื่อที่จะนำเรือเหล็กที่ติดกับตอม่อสะพานนี้ออกไปค่ะ
คือไอ้เหตุการณ์นี้ที่ต้องเอามาให้ดูเพราะเราก็ไม่ค่อยได้เห็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เรือลากลองนึกภาพตามดูนะคุณชิสาคุณจูด้งมันจะไปตรงของมัน
มันจะไม่ออกซ้ายออกขวาหรอกครับเวลามันลากเรือกันไปอะนะ
แต่เนี่ยมันอยู่เหมือนกับว่ามันเสียการทรงตัวแล้วตรงกลางมันเหมือนเข้าไปชนกับต่อหม้อแบบนี้
แล้วก็ต้องลากหันหัวมันออกมาน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุก็พบว่าที่ต่อหม้อสะพานมันมีรอยเฉียวชน
จนได้รับความเสียหายแต่อย่างนี้ฮะลงพื้นที่ไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้พบเรือลากจูงนะ
รนาคสุขท่านเนี่ยเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาอยุธยาบอกว่า
เรือที่ชนน่ะนะเป็นของบริษัทลำเลียงไทย
แล้วก็ไปพบว่าตรงต่อหม้อมีความเสียหายประมาณ สามถึงสี่ แห่ง
อะก็ตามกระบวนการเนาะทางกรมเจ้าท่าก็แจ้งความเอาไว้ก่อนนะครับ
เชื่อว่าน่าจะเกิดจากที่เชือกที่ลากจูงด้านขวาของเรือมันหย่อน
ทำให้เรือเสียหลักเสียการควบคุม

จนเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวขึ้นได้ครับ
นี่แหละนะคะช่วงนี้น้ำหลากด้วยนะคะ
น้ำเหนือแล้วก็จะไหลลงมาก็คาดว่า
คงจะทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาและ

ไหนก็พูดถึงเรื่องของแม่นงแม่น้ำที่มีระดับน้ำมากขึ้น
ก็ต้องพูดถึงเรื่องของสภาพอากาศไปเช็คสภาพอากาศกันหน่อย
อย่างในต่างประเทศเนี่ยฟิลิปปินส์เขาบอกว่าโดนหนักเลยครับ

สภาพเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นที่ฟิลิปปินส์เขานะ นี่น้ำท่วมเลย
ที่ทำให้มีฝนตกหนักและน้ำท่วมนะฮะ
ในเมืองตูเกการาว
ในจังหวัดคากายัน

อ้อน อ่าอาจจะเรียกยากหน่อย
ได้คิวในการตั้งชื่อ เป็นชื่อยอดเขานะคะในฮ่องกง อะหมาอ้อนเนี่ยนะฮะ
พัดเข้าทางภาคเหนือของฟิลิปปินส์ที่บริเวณเมืองมาโคนาคอน
ในจังหวัดอิซาเบล่าเมื่อช่วงเช้าของวันก่อนนะฮะ
ความเร็วลมไม่ธรรมดา หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก่อนที่จะพัดไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเขาบอกว่ามันมีอิทธิพลของลูก
พายุลูกนี้ทำให้มีฝนตกหนัก
กระแสลมแรงไปทั่วภูมิภาคเลยฮะ
ทางการฟิลิปปินส์นะตอนนี้เขามีคำสั่งด่วนเลยนะ
ปิดสถานที่ราชการเอาไว้ก่อนแล้วก็ปิดโรงเรียนด้วย
เด็กน้องหนูไปเรียนตอนนี้ไม่ได้หรอก เดือดร้อนเนอะ
เดือดร้อนน้ำท่วมฮะเขาบอกว่าแม้ว่านักเรียน
ชั้นประถมแล้วก็มัธยมของโรงเรียนทั่วประเทศเนี่ยเพิ่งจะเปิดเรียนเองนะ
เรียนไปได้ไม่กี่วันแต่ตอนนี้ต้องหยุดก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ยังมีรายงานระบุอีกว่ามีผู้บาดเจ็บไปแล้วสองรายนะฮะในจังหวัดคากายันนะฮะ
เพราะว่าอะไรถูกต้นไม้ใหญ่หักโค้นลงมาทับลมมันแรงขนาดนั้นอะ
คุณคิดดูแล้วกันต้นไม้ใหญ่ถึงก็หักโค้นลงมาเลยนะฮะ
แล้วยิ่งตอนนี้เขามีคำสั่งนะฮะให้ประชาชนเนี่ย
อพยพออกจากบ้านเรือนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่ว่าจะโดนน้ำท่วมรวมไปถึงดินถล่มตอนนี้เนี่ยก็มีแล้วด้วยนะ
ห้าร้อยลายที่ต้องอพยพกันเรียกว่าเดือดร้อนไปทั่วเลยนะ
เออแต่ถ้าเกิดใครสงสัยหรือกลัวว่าแล้วบ้านเราจะได้รับผลกระทบแบบนี้หรือเปล่า
กรมอุตุนิยมวิทยานะคะเขาออกประกาศมาแล้วว่าพายุหมาอ้อนเนี่ยไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยนะคะ
คือมันกำลังจะขึ้นฝั่งที่ทางจีนแล้วมันจะอ่อนกำลังลงจากโซนร้อนเป็นดีเปรสชั่นนะคะ
ความรุนแรงก็จะลดน้อยลงส่วนไทยเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบทางอ้อม
ก็คือเวลาที่มีลมพายุพัดมาเนี่ยมันจะดึงเอาความชื้นอารมณ์เหมือนกับแบบ
ทำให้ลมมันแรงขึ้นพอลมแรงขึ้นเจอกับความร้อนในบ้านเรา
ที่กลางวันคุณบอกมันร้อนนั่นแหละ เป็นฝนตกขึ้นมานั่นเอง ก็เลยเกิด
เพราะฉะนั้นก็คืออาจจะมีตกบ้างเล็กน้อย ที่ งั้นก็ไม่ต้องกังวล
เดี๋ยวหมาอ้อนมันก็อ่อนไปเอง คุณลองพูดหมาอ้อนเร็วๆแล้วใส่ทำนองสิ
มาออนมาออนมาออนมาออนมาออนมาออนอะไรของคุณครับ
เนี่ยดิฉันอยากได้อย่างนี้แหละขอบคุณมาก เอาพูดขำอย่างนี้แต่ก็ฝากเตือนกันเนาะ
ใช่ครับผมไปเรื่องเตือนภัยเรื่องที่สองครับคุณผู้ชมครับ
ใครที่ทำงานหนักต้องดูครับเพราะว่าสาวคนนี้เนี่ยแม่กำลังจะนอนเลย
แต่ไม่ได้นอนเพราะอะไรไปดูครับ
เฮ้ ย อันตรายนะ โอ้โ หนี่ฮะล้มไปแบบนี้ฮะล้มตึ้งเลยฮะคุณผู้ชมครับเออ
นี่สาวคนนี้ครับเขานำคลิปมาโพสต์ไว้ครับ
เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่รักงาน
แล้วก็ทำงานจนไม่มีเวลาพักผ่อนหรือว่าพักผ่อนน้อยนะฮะ
อะเรื่องนี้มันเป็นยังไงเธอบอกว่าเธอเนี่ยฮะ
กลับมาจากที่ทำงานครับกินข้าวอาบน้ำตามปกติ
ตอนนั้นไม่มีอาการอะไรนะฮะกำลังจะเข้านอน
เดินไปที่หน้าประตูแล้วฮะอะจะเข้าแล้วเอ้ย
เห็นเตียงแล้วอยู่ดีอุ้ยเป็นอะไรไม่รู้ฮะ
อยู่ดีรู้สึกเหมือนไฟกระพริบติดติดดับครับ
ก็เลยเอามือไว้คว้าประตูหน่อยโอ้โหคว้าไม่ทัน
จากนั้นภาพตัดไปแบบนี้ฮะหัวฟาด
ไทยทอยจุดสำคัญเลยนะ
ท้ายทอยฟาดลงไปกับพื้นแบบนั้น
อันตรายมากนะฮะโอ้โหเป็นแบบนี้เอาแล้วถามว่า
คุณผู้ชมสงสัยไหมว่าเธอเป็นอะไรไหม นั่นน่ะ
ก็ปกติดีอันนี้นะว่าเป็นโชคดีนะครับ
กว่าจะรู้สึกตัวอีกทีเนี่ยก็นู่นเลยฮะโรงพยาบาลเลย

ใช่อันตรายนะฮะ

เวลาคนจะวูบอะเนาะเวลาใครจะเป็นลมจะ
จะจะรู้ว่าอาการมันจะเป็นยังไงนี่ฮะตึ๊บ

ต่อจากนี้นะเลือดลมมันอาจจะไม่ดี
เหมือนประมาณว่าโอกาสเป็นไปได้คือ

หน้าวูบหน้ามืดวูบไปได้

กินให้อิ่มนอนให้หลับพักผ่อนออกกำลังกายเนอะ

แต่สาวคนไหนที่อยากจะสวยอยากจะงาม

การทำเล็บมันเป็นอะไรที่

นี่เขายอมรับแล้วแบบแบนเลย

สวยเนี่ยมันก็เหมือนเราแต่งตัวดีถูกไหม

ถ้าเลือกไม่ดีไม่สะอาดแล้วก็อาจจะทำให้เกิดเชื้อราก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเตือนภัยนะคะ
สาวๆที่ชอบต่อเล็บ พี วี ซี นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการต่อเองหรือไปต่อร้าน
นี่นะคะคือสิ่งที่ได้รับจากการต่อเล็บนะคะ

และนี่ก็คือเล็บถัดไปที่หญิงจะแกะ
โอ้โห เขียว
เขียวแบบนี้ทั้งเล็บก็คือเล็บเน่าเลยนะคะ
ความสวยต้องเลือกร้านเลือกอะไรให้

รักษาอยู่สามสี่ห้าเดือนก็ไม่หาย

คือตอนแรกนึกว่าเธอเป็นเล็บเดียว

คุณชิสาอธิบายให้ฟังนิดนึง

มันไม่ใช่เอาท่อมาติดเล็บนะ
มันก็จะเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งนี่แหละ

ต่อเพื่อให้เล็บยาวสวยขึ้น

ซึ่งเธอบอกว่าเธอก็ไปตอบแบบนี้มาเหมือนกัน
แต่อาจจะด้วยเทคนิคหรือความสะอาด

ความชื้นที่มันฝังอยู่ในเล็บ
แล้วก็ต่อพลาสติกทับลงไป

แล้วทำให้เล็บเขียวแบบนี้ค่ะ
บอกอาการแบบนี้มันรักษาหายากมาก
เธอใช้เวลาห้าหกเดือนนะคะ

อยากจะให้ใครที่สนใจเรื่องของการต่อเล็บเนี่ยดูให้ดี
ร้านที่ไปต่อเนี่ยสะอาดสะอ้านไหมดูแลดีหรือเปล่านะ

เวลาสาวเขาไปทำเล็บเนี่ยมันจะมีการตัดใช่ไหม
ผมว่าไอ้อุปกรณ์พวกนั้นมันมีส่วนไหม

คือเราผู้ชายเราตัดเล็บเองบางทีเราตัดเข้าไปเยอะเกิน

บางทีถ้าเกิดอุปกรณ์มันไม่สะอาดมันไปตัดเข้านงเข้าเนื้อ

ถูกต้องนะคะก็เป็นเรื่องของความสะอาดไง
สุขอนามัยแล้วทุกอย่างเขาก็ต้องทำความสะอาด
แอลกอฮอลในการเช็ดนะคะ
ทุกร้านส่วนใหญ่ร้านแต่ละร้านเขาทำดีอยู่แล้วแหละ

เป็นเรื่องของเชื้อโรคเชื้อราที่เรามองไม่เห็น

ขอบคุณติ๊กต๊อกคุณเหมือนฝันพันล้านด้วยแล้วกันนะคะ

เออเอาแต่บางคนแบบล้างมือให้สะอาดตัดเล็บให้สะอาด ก็โอเคนะ ก็ช่วยได้

มาดูเรื่องนี้กันบ้างมิติใหม่ของพระเครื่อง

บอกเลยว่ามวลสารที่เอามาทำเนี่ย
ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
เอ้านี่ดูกันไปคุณจูด้งคุณชิสา
สวยดีนะ ใช่สิ เห็นแล้วก็ดูดีใช่ไหมล่ะ
เพราะว่าอะไรข้างหลังเขาเขียนว่าพระสติ
หรือถ้าให้พูดคล้ายกับคำคำหนึ่งก็คือ พลาสติก มันคล้ายกันไหมคือ อ๋อ
พลาสติกกับพลาสติกถามว่าทำไมถึงต้องเอามาให้มันคล้อง

แล้วมวลสารต้องใช้คำว่ามวลสาร
หรือพระสติเนี่ยทำมาจากอะไรบ้าง

มีมวลสารจาก ยาสีฟันเจ็ดป่าช้า จาก
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
เห็นมีเลยเนี่ยเขาบอกอยู่สิบหกอย่างนะ
ยาสีฟันเจ็ดป่าช้ามีตลอดยาสีฟัน
ก็หลอดยาสีฟันที่มันหมดอายุแล้ว

ไปเอาจากป่าช้าด้วยเหรอ อ้าวก็มันจะได้เพิ่มความขลัง

ที่เหลือใช้จากการไปกราบไหว้สารต่าง
โอ้โห

แล้วก็เศษแหเศษอวน
อ่า ที่เอาไป ไปจับปงจับปลาน่ะ แล้วก็มีกล่องข้าวพลาสติกด้วยมวลสารจากถ้วยโยเกิร์ตอา ครับ เฮ้ย ขนาดนั้นเลย ค่ะ
แล้วก็มวลสารถุงขยะสีดำ
เขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลมันสร้างความฮือฮามากเลยนะคุณชิสานะ น่าสนใจน่าสน
ต้องบอกว่าพระเครื่องรักโลกเนี่ยไม่มีพุทธคุณนะครับคุณผู้ชม
ไม่สามารถโดนบันดาลเมตตาบารมีอะไรทั้งสิ้นได้นะคุณผู้ชมอย่าเข้าใจผิด
คือพระเครื่องเนี่ยเขาจัดทำขึ้นโดยมูลนิธิกระจกเงา
ร่วมกับแบรนด์ดังสัญชาติไทยนะฮะนำเอาขยะพลาสติกครับ
มาสร้างประโยชน์แล้วก็ดึงสติสร้างจิตสำนึกในการรักโลกให้ด้วยนะครับ
แล้วก็ใครนะที่สนใจดูแล้วอยากได้พลาสติจังเลย
แค่บริจาคให้กับมูลนิธิกระจกเงาก็ได้กลับไปบูชาแล้ว

นี่ทุกสองร้อยบาทรับพระสติหนึ่งองค์นะคะ
ดีนะมันเหมือนกับเป็นการเตือนสติเราอะ
เตือนสติเราในเรื่องของการใช้ของอย่างรู้ค่ารู้คุณ
คนไร้บ้านคนยากไร้ต่างเนาะ
ได้บุญได้ช่วยคนแล้วก็ได้สติด้วย
ทุกครั้งที่เราจะหยิบอะไรที่มันพลาสติกมาเราก็จะได้นึกถึง
ว่ามันอาจจะทำให้เกิดเป็นขยะได้

บางทีมันมีอันเดียวใช่น่าสะสม
ให้ครบแบบทั้งสิบหกมวลสารเลย
ขอให้มีสติมีสตังค์กันทุกคนนะ
สาธุชอบเลย มีคู่กันแบบนี้ดี
ถูกต้องเอามาเรื่องนี้กันบ้างไหนก็พูดถึงเรื่องของพระเครื่องใช่ไหม
ไปดูพระจริงเลยท่านมาให้ศิลป์ให้พร
แต่เหมือนกับว่ามีมารพจนมารพจนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
แต่ดูแล้วยังไงมันก็น่ารักนะครับ
วันนี้แหละซุปเปอร์สตาร์ตัวจริงครับพระท่านก็ให้พรนะ
หาพลัง ได้แต่ท่อนนี้แหละ ก็ให้พรไปท่านเองนะก็บอกญาติโยมอะถ้าญาติโยมว่างสะดวกนะ ช่วยเอาไปเลี้ยงที่ ได้ ท่อนสุดบาลีสุดท้าย
แซวเล่นแซวเล่น เจ้าตัวเนี้ยมากับพระเป็นประจำ มันชื่อเจ้าโบ โอ้โหเป็นซุปเปอร์สตาร์เพราะว่ามากับหลวงพ่อท่านทุกวันจริงๆ ค่ะ อ๋อเจ้าโบนะ
แล้วก็มาเล่นกับญาติโยมที่ เขามาใส่บาตรทำบุญดู มันดิโอ้โห พระท่านจะให้ศีลให้พร วุ่นเลย เออค่ะ เออ มุดจีวรอยู่อย่างเงี้ยจะยังไงอะเนี่ย
คือมีญาติโยมแหละเขาถ่ายคลิปแล้วก็เอาไปโพสต์ในโซเชียลใช่ไหม
ชาวเน็ตเขามาดูเขาก็กดไลค์กดแชร์คอมมงคอมเมนต์เอ็นดูในความน่ารักของเจ้าโบ้
เนี่ยก็มีคนอัดคลิปแล้วก็ถามแซวเจ้าสุนัขใช่ดาราป่ะคะ
ใช่ดาราป่ะคะ ดังไงเห็นไหมเป็นที่พูดถึงใช่ไหมคะ นี่
บอกว่าเลยว่าดังมากเลยนะเจ้าโบ้นี่นะ

นี่เป็นหมาที่พึ่งร่มกาสาวพัฒน์ไหม

มาถึงช่วงเวลาที่เราจะได้ไปอิ่มอร่อยกับเมนูอร่อยแล้วนะคะ

ปฐมนะคะ จะอร่อยขนาดไหนไปพร้อมกันในช่วง สบัดรอบกรุง พูดได้เลยนะว่าร้านเนี้ยเป็นเบอร์หนึ่งต้นต้นอันดับต้นๆของเมือง
ใครที่ทำให้บ้าบิ่น fever จนถึงทุกวันนี้ เราขอเรียกว่าเป็นร้านบ้าบิ่นในอุดมคติเพราะมะพร้าวฉ่ำมากเยอะมากและเป็นมะพร้าวน้ำหอมจริงๆใคร
ที่นครปฐมและเราก็อยู่กันที่ร้านคุณหนูบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน ตลาดล่างซอยเจ็ดองค์พระปฐมเจดีย์ไฮไลท์
ของร้านนี้เลยนะ ข้างนอกจะกรอบและข้างในก็จะนุ่มๆหนึบๆเนื้อมะพร้าวเต็มชิ้นหอมมะพร้าวมากพ่อค้าแม่ค้าหน้าเตาคือทำกันไม่หวัดไม่ไหวไหนจะหน้าร้านไหนจะคนมาหิ้วอีก โอ้ นี่ เราออกนอกกรุงไปนิดหน่อย โอ้โห ค่ะ

ใช่แล้วเอาใกล้นี่แหละคุณผู้ชมสัญหามาทานกันได้เลย
ติ๊กต๊อกกินไรดีวะ นี่ชื่อติ๊กต๊อกเขานะ
ชื่อเขานะอ่านตามนี้เลย วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย
เขาก็พาพวกเราไปกินขนมบ้าบินชื่อดังสุดอร่อยที่อยู่ในจังหวัดนครปฐม
ครับชื่อร้านคุณหนูบ้าบินมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
ตั้งอยู่ที่ตลาดล่างซอยเจ็ดองค์พระปฐมเจดีจังหวัดนครปฐมนี่แหละ
คือคุณดูนะสัดส่วนของการห่อของการคลุกเคล้าต่างของส่วนผสม
นี่มันดูเข้มข้นมากคือมะพร้าวมาเน้นเลยค่ะ
แต่ละวันขายดิบขายดีขายหมดเร็วมากนะคะ
ใครอยากจะทานต้องรีบไปต่อแถวรอซื้อกัน
ร้านเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงเท่านั้น

ดังนั้นเราให้เบอร์โทรศัพท์แล้วก็พี่กัดเอาไว้

เห็นแบบนี้ดิฉันเชื่อว่าตอนนี้หลายคนเปิดแอปพลิเคชันแล้ว
ผมว่านะใครจะรับฮิ้วก็รับไปเถอะ

ใครจะจ้างผมไปกินบ้างไปนะ
ช่วงนี้ตังค์ซื้อกินเองไม่ค่อยมี

ไม่ต้องหันหน้ามา

มันยังไม่ถึงสิ้นเดือนเลยแหม

นอกจากประเทศไทยแล้วประเทศต่างประเทศ

อยากรู้ว่าเป็นประเทศอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามในช่วง
โอ้โห ดูพี่หมวกดำคนนี้ครับผิวไหวเหมือนสายน้ออกตัว

แบบนี้เฮ้ยกลิ้งโอ้โหชนพี่หม

ถึงฝั่งนู้นแล้วก็วิ่งกลับมาฝั่งนี้ถูกไหม

การแข่งขันเนี่ยจัดที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ
เขาจัดในวันประกาศอิสรภาพ
วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมหนึ่งเก้าสี่ห้านั่นเองครับ
ปีนี้ก็ครบ เจ็ดสิบเจ็ด ปีแล้ว
ซึ่งแต่ละชุมชนก็จะมีกิจกรรมสนุกสนานรื่นเริง
นี่ฮะ นี่นี่ไอ้จังหวะนี้สำคัญ ยังไงฮะ
กำลังจะเข้าเส้นชัยแต่สุดท้ายดิ เอ้าโดนแซง
โดนแซงอย่าโดนแซง สุดท้ายยังไงใครเข้าก่อนใคร เข้าก่อน โอ้โหมองไม่ชัดอะต้องตัดสินด้วยภาพช้า เออเบียดกัน ไปเบียดกันไป ยังไงยังโอ้ยเออ สนุกสนานแต่บ้านเราก็มีนะ เคยเห็นเนี่ยนะฮะก็ สนุกสนานเนาะนะเป็นสีสัน มี เขาเรียกว่าวิ่งกระสอบอะไรสักอย่างที่แบบว่าต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยอะ ไม่รู้เหมือนกัน เออแต่สนุกแต่ สนุก กระสอบ แคระหรือเปล่า ไม่แน่ใจอะ มันก็เป็นการแบบแปลงจากวิ่งกระสอบปกติไง ก็คือเอาตัวลงไปเลยใส่หมวกกันน็อก เดี๋ยวให้คุณชนะคุณจูด้งแข่งกัน อ๋อ เออ อ่า

เป็นห่วงจังเลยอะ เป็นห่วงหัวแตก
พัฒนาการเด็กคนนี้จะเป็นยังไงบ้าง

แต่อย่างนี้มันมีจริงนะในจีนสมัยก่อนนะ

จีนอะยงชุนอะมวยยงชุนอะ โอ้โห
ตัวเองเลย ไหวไหมคุณ นี่เคล็ดจริงด้วยอะ เออ กระดูกยิ่งไม่ดี อาพลาดแล้วเลย
เอาให้คุณชนะไปนวดนิดนึงหน่อยละกันคุณผู้ชมค่ะ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์
ระทึกที่เกิดขึ้นกลางทะเลกับเรือยอดหรูลำนี้ค่ะ
ประสบเหตุล่มก่อนที่จะจมลงไปในทะเลนอกชายฝั่งของอิตาลี
เหตุการณ์เป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมเคยได้ยินเรือล่มในหนองทองจะไปไหนใช่ไหม

แต่ว่านี่คือเรือยอดหรูล่มกลางทะเล

คุณผู้ชมคะอยากจะให้ดูเหตุการณ์ระทึกนี้นะคะ
ครับ หน่วยยามฝั่งอิตาลีเขานำมาเผยแพร่คลิปวิดีโอนี้แหละค่ะ
แสดงให้เห็นว่าเรือยอดสุดหรูความยาวสี่สิบเมตร ครับ
กำลังค่อยจมลงในทะเลไอโอเนียนห่างจากชายฝั่งเมืองคาตันซาโรในแคว้นคาลาเบเรียนะคะ
ซึ่งอยู่ทางตอนใต้สุดของอิตาลีประมาณสิบเจ็ดกิโลเมตร มันเอียงแล้วอะ
ใช่แล้วมันจมลงไปหมดเลยนะคุณชนะโอ้โห
เจ้าหน้าที่หน่วยยามฝั่งบอกว่าก่อนหน้านี้เรือยอชต์ลำนี้มีผู้โดยสารสี่คนลูกเรือห้าคนรวมทั้งหมดเก้าคนและ
ออกจากท่าเรือไปยังสถานที่ที่หนึ่งในเมืองมิลาโซนะคะ ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งมาว่าเรือลำนี้มีปัญหากำลังจะจม
ขอความช่วยเหลือไปลากจูงมาด่วน
นะคะเจ้าหน้าที่ไปถึงแต่ว่ากู้เรือขึ้นฝั่งไม่สำเร็จนะคะ
ท้องถิ่นอิตาลีรายงานว่าผู้โดยสารและลูกเรือเนี่ย ได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัย
แต่ว่ากู้เรือมาไม่ได้ซึ่งตอนนี้ก็กำลังรอตรวจสอบอยู่ว่าทำไมมันถึงล่มลงไปได้ขนาดนี้
ลักษณะอย่างนี้คือจะจมแล้วนะ จริงนะ ใช่นึกถึงไททานิกเลยอะ
แต่เขาก็บอกอย่างนี้นะเรือจมเนี่ยถ้าเราสละเรือออกมาแล้วเนี่ย
ไหว้หนีออกไปให้ไกลที่สุดเพราะเวลาเรือมันจมอะ
มันเหมือนมันจะสูบสิ่งรอบข้างลงไปด้วย อันนี้ก็ต้องมาฝากเตือนกันเอาไว้เนาะ ใช่ ค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวฮะช่วงหน้าเดี๋ยวจะมาดูกันหน่อย
เตือนคุณพ่อบ้าน ดูอะไรอะ วางให้ดีอะปิดนะลบนะ
ถ้างั้นเมียมาเห็นแบบนี้จะยุ่งนะ
สรุปแล้วจะเป็นอย่างไรต่อเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
เอาละครับกลับมาช่วงนี้พาไปดูเรื่องเตือนภัยกันหน่อย
สำหรับพ่อบ้านแม่ถ้าจะหลับคิดดีไม่งั้นอาจเป็นแบบนี้ครับ
เฮ้ย
ย

ผมเชื่อว่าพ่อบ้านหลายคนมักจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้จริงไหมฮะ
ไอ้เราก็ไม่รู้หรอกว่าดูอะไรอยู่เพราะเราหลับไง

มาใหม่บางทีเราไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมเรา

ตั้งใจเปิดดูแล้วก็หลับเพลินเลยนี่ไง
ขอโทษทีนะจ๊ะเพราะว่าอะไรล่ะ
ก็น้องเขาเชิญชวนก็ส่วนใหญ่เปิดเข้าไปทีไรก็บอก
จิ้มลิงจิ้มลิงก์มาเลยค่ะที่รักจ๋าจิ้มเลยจ้ะจิ้มมาเลยจ้า
แล้วก็จิ้มไปกับเขา เออแล้วก็เผลอจิ้มไป
มันเหมือนเป็นเป็นอะไรอะ
แบบเหมือนโดนสะกดจิตอะ เออเนี่ยไงจิตใจอ่อนไหว

จิ้มนานเลยคุณผู้ชมฮะดูโอ้โหเห็นแบบนี้ชาวเน็ตเขาก็แซวกันแหม
เคลิ้มเลยนะพอเห็นแบบนี้เห็นเมียถึงกับสะดุ้งเลย
บางคนบอกว่าช่วงตกใจเนี่ยวิญญาณแทบออกจากร่างไปเลยนะจ๊ะ
แม่เนี่ยครั้งหน้าก็ต้องระวังอะเนาะ
มีวิธีไหม ทำไงฮะ มีวิธีเอาตัวรอด ดูไปเถิดแล้วพอเมียเห็นก็บอกเมียไปเลยว่า
ที่ฉันดูเนี่ยนะเพื่อให้รู้ว่านี่สวยไม่เท่ากับเมียฉันหรอก

ไม่ มุก ไม่รอด
นี้เล่นบ่อยแหละหามุกใหม่เนาะ
เราก็มีภาพน่ารักให้คุณผู้ชมได้ชมปิดท้ายรายการด้วยค่ะ

ชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกัน
ทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์และ
ดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง